คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของทะเลระยองกันหน่อยนะฮะ
เพราะวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งเนี่ย
มีความเชื่อมั่นไปเที่ยวทะเลระยอง
ส่วนนี้ฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
หมอตีคุณสาธิตปิตุเตชะ

ชวนพักพวกเลยไปสร้างความมั่นใจในเรื่องของการกินอาหารทะเล
โอ้โหอาหารทะเลระยองอร่อยเหมือนเดิม
สดแล้วก็กินโชว์แบบนี้เลย
เหมือนรัฐมนตรีทรัพย์ที่กินปู

ตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ดราม่ากันอยู่ คนละตัว
แต่ไม่เป็นไรนี่คุณสาธิตก็ลงพื้นที่บ้านแกแหละฮะแล้วก็ไปกินอาหารทะเลสดๆให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นนะฮะกับอาหารทะเลของระยองและทีนี้นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวระยองในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีไม่มากนัก
แต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็บอกมั่นใจ

อาหารทะเลก็ยังทานได้อยู่นะครับ
ทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบบรรยากาศ
ของชายหาดแม่รำพึงที่จังหวัดระยองครับ
นี่ฮะชายหาดแม้ว่าจะมีบางจุด
ยังปักทงแดงห้ามลงเล่นน้ำ
แล้วก็ยังมีไอ้บูมล้อมน้ำมันนะคุณ
หรือว่าทุ่นซับน้ำมันที่เคยใช้ในการปฏิบัติภารกิจเนี่ย
ส่วนหนึ่งคุณมันถูกทิ้งไว้

ก็มีคลื่นลมแรงไม่พบคราบน้ำมันลอยขึ้นมาแล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้านะ
ที่เขาเคยขายอาหารทะเลเคยกางอะไรนะ

พี่เขาเป็นเจ้าของร้านใบตองซีฟู้ดริมหาดแม่รำพึง

ปิดร้านมาจนถึงตอนนี้เพราะน้ำมนต์รั่ว ยี่สิบห้า มกราคมนะจำได้นะ
แล้วก็มีหน่วยงานพยายามทำความสะอาดเก็บกวาดอะไรให้หมดนะฮะ
เธอบอกว่าปิดร้านมาจนถึงเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ยังไม่ทันได้เปิดแล้วฮะ
เช่นเดียวกับแม่ค้าตลอดแนวชายหาดแม่รำพึงนะก็ปิดร้านไปในช่วงหนึ่ง
ขาดรายได้วันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทนะครับ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาเนี่ยคือชาวบ้านบอกแบบนี้
บอกว่าไม่ควรเรียกว่าเยียวยาด้วยซ้ำควรเรียกว่าคนทำต้องรับผิดชอบ
รับผิดชอบความเสียหายทั้งหมดนะครับ
ส่วนเรื่องของอาหารทะเลเนี่ยนะฮะก็พ่อค้าแม่ค้าบอกว่า
ตอนนี้ก็พยายามที่จะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะฮะ
แต่ว่าก็มีบางส่วนที่เขาบอกว่าอาจจะต้องงดช่วงนี้ไปก่อนสักหนึ่งเดือน
รอให้ฟื้นฟูระบบนิเวศแล้วก็เรื่องของสัตว์น้ำต่างด้วยนะครับ
ทีนี้เขาบอกว่าชาวประมงและชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
ตอนนี้ยอมรับเลยได้รับความเดือดร้อนจริงนะครับ
อยากให้มีการเร่งฟื้นฟูให้ธรรมชาติของทะเลเนี่ยกลับสู่ภาวะปกตินะฮะ
คุณผู้ชมเราฟังเสียงของแม่ค้ากันนะครับ
เขากินครั้งหนึ่งเขาก็ทานได้ทานแค่ครั้งเดียวหนเดียวชิ้นเดียวเขาก็ทานได้
แต่ว่าประชาชนของเราเนี่ยอย่างที่ว่าราษฎรที่ว่าที่ว่าอยู่บริเวณนี้อย่างหนูเนี่ยหนูเป็นชาวบ้านเนี่ยหนูจะต้อง
น้องอยู่กับทะเลก็ เช้ากลางวันเย็นเราก็กินพวกของทะเลเนี่ยคือ

ไอ้หน้ามันยังไม่เกิดหรอกเพียงแต่ว่ามันจะเป็นพวกสารสะสมในร่างกายเรา

ทุกวันอะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนเราสูดสารพิษเนี่ยสูดวันแรกมันก็ไม่เป็นไรหรอก
แต่ถ้าเราสูดทุกวันมันก็มีผลกับสุขภาพร่างกายเราอะไร
คือพี่สำรวยเขาพูดไปถึงการที่แต่ละคนแต่ละคนมาแล้วก็มากินโชว์อะไรแบบนี้นะ
อาจจะมาแค่กินครั้งเดียวมันไม่มีสารอะไรสะสมหรอก
แต่ถ้าชาวบ้านเองหรือคนที่จับปูจับปลาขึ้นมากินเอง
แล้วต้องกินทุกวันมันจะมั่นใจได้ยังไง

มันอาจจะมีสารมีอะไรสะสมอยู่ก็อยากให้หน่วยงานเข้ามาเคลียร์เรื่องนี้ให้มันชัดเจนซะ
ส่วนบรรยากาศที่ตลาดบ้านเพนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นร้านขายของฝากของแห้งของที่ระลึกต่างๆนะฮะ
ก็ยังคงคึกคักแหละครับมีนักท่องเที่ยวยังคงมาซื้ออาหารกันเยอะนะฮะ
ด้านของคุณป้ารัฐดาวันศรีรัตนโชธนะฮะอายุ หกสิบห้า ปีแม่ค้าร้านสมใจบอกว่า
ลูกค้าคึกคักกว่าวันก่อนอาหารทะเลกินได้สะอาดปลอดภัย
นักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวระยองราคาก็ขายตามปกติแล้วฮะ
แล้วก็มีการกินกุ้งแห้งนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าหยิบกุ้งแห้งมากินโชว์เลยนะฮะ
บอกว่าอาหารปลอดภัยจริงนะครับ ก็ไปกันได้นะคุณนะ
ชาวระยองน่ารักด้วย นะคะพ่อค้าแม่ขายนี่โหจิตใจดีมาก ใช่
เรานี้ขับเคลื่อนความเชื่อมั่นด้วยการกินนะ
จำตอนไข้หวัดนกได้ไหมไก่ตายต้องทอดไก่กันในธรรมเนียบรัฐบาล
น้ำปลาปลาดื่มได้ต้องให้รัฐมนตรีมาดื่มให้กิน
น้ำมันรั่วอาหารทะเลต้องเอานักการเมืองรัฐมนตรีมากิน
ความเชื่อมั่นเป็นสิ่งสำคัญ นี่แหละฮะ